มีผู้ชายคนหนึ่งครับเขาเพิ่งไปถอยรถใหม่ป้ายแดงมา

ก็เลยไปสั่งซื้อเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงมาจากออนไลน์

อยู่กับรถป้ายแดงของตนเองเพื่อนบ้านไปเจอตกใจเลย
โอ้โหกำลังจะเดินไปหาสุดท้ายเสียชีวิตไปแล้ว
นี่ฮะทะเบียนรถแปดสี่สามเก้านี่แหละครับ
คุณอ่านทะเบียนก่อนเลยเหรอ กับรถป้ายแดงนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
ก็เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นครับนะฮะด้านซ้ายเป็นที่จอดรถ
ด้านฝั่งของคนขับไปพบศพนายนวพลทองเติมอายุสามสิบสองปีครับ
นะเป็นช่างภาพอยู่ที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
นะฮะนอนเสียชีวิตอยู่มีบาดแผลที่มือเนี่ยมีไฟไหม้ด้วยนะครับ
สอบถามเพื่อนบ้านเขาบอกว่าผู้ตายเนี่ยอยู่บ้านกับพ่อแม่และภรรยา
แต่เหตุการณ์เกิดขึ้นวันนี้ทุกคนออกไปทำธุระนอกบ้านกันหมด
เหลือผู้ตายอยู่บ้านคนเดียว ปกติผู้ตายจะล้างรถเองเป็นประจำ
ก่อนที่จะไปเจอว่าเสียชีวิตเนี่ยนะฮะเพื่อนบ้านคนนี้พาลูกสาวไปซื้อขนม
ระหว่างทางต้องผ่านบ้านผู้ตายลูกสาวเห็นแม่แม่มีคนนอนอยู่ที่พื้น
ก็เข้าไปดูโอ้โหที่มือเป็นรอยไหม้เลยครับหนังหลุดไปเลยนะฮะ
ตนก็รีบไปบอกคนอื่นในหมู่บ้านก็โทรแจ้งกู้ภัยมาตรวจสอบนะฮะ
จากการสอบถามบุคคลใกล้ชิดทราบว่าผู้ตายเนี่ย
สั่งซื้อเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงมาจากทางออนไลน์ครับแล้วก็นำมาล้างรถ
รถป้ายแดงเพิ่งออกมานะฮะระหว่างใช้งานอยู่
น่าจะเป็นการถูกไฟฟ้าดูดจนเสียชีวิตจากอุปกรณ์ที่เพิ่งสั่งมา
อันนี้อันนี้แดงเนี่ยแต่มันต้องมีการเสียบปลั๊กก่อนนะฮะ
นะตอนเกิดเหตุการณ์ไม่มีใครอยู่บ้านก็ไม่มีคนเห็นครับ

ตำรวจสภบางศรีเมืองจังหวัดนนทบุรีก็ส่งเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง
ให้กับผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบว่ามันเกิดจากไฟรั่วหรือเปล่า
หรืออุปกรณ์ไม่ได้มาตรฐานหรือปลั๊กที่ใช้มันมันรั่วอะไรแบบนี้

ช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับทางด้านของนายพลกับนางสมคิด
ซึ่งเป็นพ่อแม่ของผู้เสียชีวิตแล้วก็ภรรยาชื่อว่านางสาวจิมราพร
เดินทางไปรับศพนายนวพลที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติครับ
เพื่อไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดนะฮะที่จังหวัดนครนายกนะฮะ
ทุกคนก็โศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมากทีเดียว
พ่อของผู้เสียชีวิตมั่นใจว่าระบบไฟฟ้าที่บ้าน
ไม่ได้เกิดจากการลัดวงจรแน่
เพราะเต้าเสียบใช้ซักผ้าทุกวันไม่เคยมีปัญหาเลย
ส่วนภรรยาของผู้ตายเปิดเผยทั้งน้ำตาเลย
สามีเพิ่งสั่งไอ้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงมาได้สองวันเอง
สั่งออนไลน์มาราคา สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท
ตอนแรกเตือนแล้วอย่าไปซื้อเลยพ่ออย่าไปซื้อเลย

ไม่คิดว่าสามีจะมาเสียชีวิตจากเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
ถ้าเกิดผลการตรวจพิสูจน์ออกมาว่าสามีเสียชีวิตเพราะว่า
ไฟมันรั่วจากเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง
ก็จะมีการดำเนินการอย่างถึงที่สุดต่อไปกับผู้จำหน่าย
เพราะตอนนี้ต้องรอผลการพิสูจน์จากตำรวจก่อนนะครับ
ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ